มาดูกันต่อนะคะคุณแพทย์นับประพา
ต้องบอกว่ารายวันแล้วก็อยู่ในกระแสสนใจจริงค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้สัมภาษณ์นะคะ
ก็จะให้ฟังเขาก็เขาเรียกอะไรมีคำพูดหลายคำ
ที่ที่แพทย์พูดไม่ว่าคำไม่ว่าจะเป็นคำว่าปลดล็อกความรู้สึกนะคะ
รวมไปถึงนะคะคุณแอฟนะคะพี่สาวที่ให้กำลังใจค่ะ
บอกว่าดีใจมากคือวันที่สัมภาษณ์วันแรกเลย
เนี่ยค่ะคุณแอฟไปให้กำลังใจข้างค่ะ
คือไม่ว่าตอนนี้แพทย์จะพูดคำว่าอะไรก็ตามเป็นข่าวหมดแหละเนาะ
ใช่นะคะไปฟังดีกว่าความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ

น่ารักที่สุดเป็นภาพที่ดีที่สุดเลย
เมื่อวานนี้ที่น้องสัมภาษณ์แล้วพี่แอฟแบบมายืนแบบว่า
หันมาแล้วยังเจอพี่นะอะไรอย่างนี้
แล้วพี่แอฟก็ไลน์มาถามตลอดให้กำลังใจตลอด
เขาดีขึ้นเราก็เลยคิดไปเองอะอันนี้คิดไปเองว่า
อาจจะไอ้คำพูดของเราเมื่อวานมันปลดล็อกเขา
คุยอะก็คงต้องให้เวลาเขานิดนึงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเขาก็นัดแพทย์คุยแล้ว
คือแพทย์ก็รอเท่าที่แพทย์รอได้
คือยังไงสุดท้ายแล้วแพทย์ก็ยังบอกเขาเลยว่า
ถ้าสมมุติแบบวันหนึ่งวันนี้มันไม่ใช่นะ
คุณลองไปหาอะไรที่มันใช่ก่อน
แล้วถ้าไอ้ที่คุณไขวคว้ามันไม่ใช่แล้วคุณอยากกลับมา
แล้ววันนั้นเราก็ยังยังอยู่อย่างนี้ก็โอเคนะ และเป็นไปตามคาดค่ะคุณผู้ชมเมื่อเย็นนี้ค่ะคุณแพทคุณเบนก็ได้เจอกันนะคะ
คบกันค่ะ สามีนะยังเรียกได้อยู่เขาก็เอาดอกไม้เนี่ยค่ะมาไว้บนรถเลย
รถที่คุณแพทย์จะขับมาทำงานตั้งแต่เช้านะคุณผู้ชม
ขณะที่คุณแพทย์เมื่อสักครู่นี้เองค่ะไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ที่มอบดอกไม้มอบกำลังใจให้
ประกอบกับที่สัมภาษณ์เมื่อวานวันอังคารใช่นะคะก็คือเหมือนเหมือนจะดีอะ
เหมือนเข้าใจกันแล้วนะคะต้องรอฟังคำตอบอีกทีนะคะในบันเทิงเที่ยง
รับรองว่าได้อัปเดตกับเราแบบสุดทุกวินาทีแน่นอนค่ะ